สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

เมื่อสักครู่พูดเรื่องออกกำลังกาย
ผมก็จะพาไปดูคุณยายออกกำลังกายนะครับ

ออกกำลังกายเป็นนิดจิตแจ่มใส

เชิญชมได้เลยครับ

ออกกำลังกายเป็นนิดจิตแจ่มใส
ถ้าใจดีต้องออกกำลังกายแบบคุณยายท่านนี้

ข้อแขนกล้ามท้องก็สำคัญ
คุณยายบอกว่าสบาย

อย่าลืมออกกำลังกายเหมือนคุณยายนะครับ นั่นอะไร

นั่นนั่นนั่นงูครับคุณผู้ชมครับ

ส่วนคุณยายก็เลยขอจับอาสา

กลับตัวทันก่อนรถจะลงถึงพื้น
นี่แหละครับเขาเรียกว่ากลับตัวตอนนี้ยังไม่สาย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

สุขสบายแบบนี้เอ็กเซอร์ไซด์ร่างกายไปด้วย

วันจันทร์เจอกันใหม่นะครับที่เก่าเวลาเดิมแบบนี้

สวัสดีครับ